ส่วนเรื่องของมาตรการนะครับในการที่จะคุมเข้มเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า
ทีนี้มีการจับตามองไปว่าพรุ่งนี้สิบหกเมษายน

จะมีมาตรการล็อกดาวน์เฉพาะจุดเฉพาะพื้นที่หรือเปล่า
เพราะว่าเมื่อวานนี้นะฮะทีมข่าวได้สอบถามพูดคุยกับทางด้านของ
พลเอกนัทพลนาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
หรือว่าสมชในฐานะผู้มนวยการศูนย์ปฏิบัติการ

ซึ่งระบุออกมานะครับว่าจากการประชุมร่วมกับสาธารณสุขนะฮะ
อยู่ระหว่างการพิจารณามาตรการที่เข้มข้นขึ้นนะครับ
เป็นมาตรการเพิ่มเติมเช่นการควบคุมสถานการณ์
อาจจะต้องใช้มาตรการล็อกดาวน์บางพื้นที่
ดาวน์พื้นที่ที่มีการประบาดอยู่นะคุณ
กรุงเทพมนครและปริมณฑลเชียงใหม่ประจวบคลีขัน
แล้วก็ภาคตะวันออกบางจังหวัดนะครับ
แต่การประกาศมาตรการใดทางสบค.
จะต้องฟังข้อมูลจากทีมงานของกระทรวงสาธารณสุขเป็นหลักนะครับ
เลขาธิการสมชยังระบุด้วยนะครับว่า
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
สั่งการเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา

ขณะนี้ทีมงานเตรียมการไว้แล้ว
เช่นการยกระดับพื้นที่ที่ผ่อนคลาย
ให้กลายเป็นพื้นที่สีแดง
คือเอาจริงตอนนี้เราไม่มีพื้นที่สีแดงนะ
เรามีสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีขาวอะไรก็ว่ากันไป
แต่ถ้าถูกยกขึ้นมาเป็นพื้นที่สีแดงนี่อีก
ก็ต้องดูนะฮะว่ามาตรการ
และข้อกำหนดต่างในแต่ละพื้นที่
จะแยกออกมาเป็นยังไงอีกนะครับ
และทีนี้ทางเลขาสมชบอกว่า

ไม่ให้กระทบต่อประชาชนโดยภาพรวมนะครับ
ทั้งนี้นโยบายรายพื้นที่จะไม่ทำทั้งประเทศ

จะกระทบประชาชนทั้งประเทศแน่นอนนะครับ
มาใช้เป็นบางจุดบางพื้นที่
แต่ต้องรอฟังข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ
ผลเอกณัฐพงศ์ระบุณัฐพลนะฮะระบุว่า
คือการห้ามห้ามอะไรบ้างล่ะ
ห้ามเข้าออกในพื้นที่ควบคุม
หรือหมายถึงพื้นที่ควบคุมสีแดงเข้ม

ยังยืนยันว่าสถานการณ์ระบาดสามารถควบคุมได้อยู่
ดังนั้นยังใช้การมองด้านพื้นที่

และกิจการหรือกิจกรรมใดที่เสี่ยงเท่านั้น

จะเสนอเรื่องของการยกระดับควบคุม

สอบคอชุดเล็กพิจารณาอีกครั้ง
และสอบคอชุดเล็กจะนำเสนอต่อที่ประชุมสอบคอชุดใหญ่
พรุ่งนี้จะมีการประชุมกันนะครับ
โดยนายยกรัฐมนตรีจะนั่งหัวโต๊ะเป็นประธานการประชุม

ค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยห้างสรรพสินค้าเขาออกมาขานรับแล้ว

ห้างสรรพสินค้าต่างทั่วประเทศปิดสามทุ่ม
รวมถึงล่าสุดออกมาด้วยคือธนาคารก็ประกาศปรับเวลาปิด
ถ้าเกิดว่าเป็นสาขาในห้างทั่วประเทศปิดไม่เกินห้าโมงเย็น
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นธนาคารสาขานอกห้างเนี่ยนะคะ
จะปิดไม่เกินสามโมงครึ่งบ่ายสามโมงครึ่ง
อันนี้จะมีผลวันที่ สิบหก เมษาก็คือวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
แล้วก็รอฟังสอบคอชุดใหญ่อีกสักนิดหนึ่ง
พรุ่งนี้บ่ายน่าจะมีมาตรการออกมาอย่างชัดเจนนะครับ